ภูเก็ตกันหน่อยนะคะช่างซ่อมรถค่ะ

ลองแรงไปหน่อยค่ะรถสไลด์เสียหลัก
ไปชนคนอยู่ริมถนนคนตาย
ช่างที่ลองเครื่องติดคาซากรถ

ดูจากสภาพที่ชนแรงขนาดนี้
รู้เลยนะคะว่าต้องมาเร็วจริงเนี่ย
สไลด์ปาดจากขวาสุดแล้วฟาดมาแบบนี้เลยค่ะ คนนั้น

ตรงนี้คือถนนเทพกษัตรี
ใกล้สามแยกควนดินแดงในตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งวันนี้เองอะค่ะ
ประตูทะเบียนกทสี่สองแปดศูนย์ภูเก็ตเนี่ย

มีคนติดอยู่ในรถไม่รู้สึกตัวด้วย
พอนำร่างออกมาได้ก็ปรากฏว่าเสียชีวิตนะคะ
ทราบชื่อคือในบอลเป็นช่างซ่อมรถค่ะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะชื่อนายสอนรัก
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวอุดรธานีนะคะ
เสียชีวิตอยู่ริมถนนตรงป่าเหมือนกัน
เรื่องต้นอย่างที่เห็นตามคลิปเลยคือรถกระบะเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วอยู่เลนขวาสุด
แล้วก็เมื่อกี้นี้พี่เบิร์ตถามมิ้นใช่ไหมว่าฝนตกหรือเปล่า
แล้วขับมาเร็วรถก็เลยเสียหลัก
สไลด์ปาดมาชนเสาข้างทาง

คือมีทั้งคนที่ปีนอยู่และคนที่เดินอยู่

เบื้องต้นก็รู้มาว่าในบอลน่ะเอารถของลูกค้าที่ซ่อมเสร็จแล้วจะมาลองเครื่อง
ก็ไม่รู้ว่าลองอีท่าไหนนะคะเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ